ภรรยาหลวงมากองรวมกันตรงนี้เลยนะคะ
วันนี้นี่โอ้โหหลายคนรอติดตามเพจเฟซบุ๊กเลย

มีทั้งคุณจอยกรณีของภรรยาหลวงที่หมู่เปล่าอะ

เธอถือทะเบียนสมรสบุกไปที่บ้าน
กับคุณพิมที่เป็นภรรยาของจ่าปลั๊ก เป็นทหาร

อัปเดตข้อมูลกันแล้วกันสำหรับกรณีของคุณพิมนะคะเราก็ตามกันต่อให้เหมือนกัน
คุณพิมเนี่ยเป็นชาวลำปางถ้าทุกคนติดตามข่าวมาก็จะทราบว่าอะ
สามีเนี่ยเป็นทหารก็คือจับปลั๊กไปคบหาผู้หญิงคนอื่นแล้วก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น
โดยที่ยังไม่หย่ากับเธอซึ่งประเด็นตอนนี้มันเกิดตรงที่ว่า
ไหนตอนแรกตกลงกันแล้วไงว่าจะโอนเรื่องของค่าเลี้ยงดูดูแลมาให้เนี่ยเดือนละ สามพัน บาท
เพื่อนจับปลั๊กก็ออกตัวยืนยันเลยว่าจะโอนมาให้สรุปแล้วเธอบอกว่าไม่ได้อะ
ไม่เห็นได้ได้ก็ได้ไม่ครบ เรื่องนี้เนี่ยเราไปสอบถามแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับจ่าปลั๊ก
สามีของคุณพิมนะคะก็บอกว่าต้นสังกัดไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะ
พอคุณพิมมาร้องเรียนที่สามีหนีไปแต่งงานใหม่ทั้งที่ไม่ได้หย่า
เมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามปีที่แล้วอะ
ต้นสังกัดก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเลยแล้วก็ดำเนินเรื่องการขอค่าเลี้ยงดู
เดือนละสามพันบาทให้ พอบันทึกข้อตกลงอะไรกันเสร็จ
คุณพิมก็ย้ายกลับไปอยู่ลำปาง จาปลั๊กเป็นคนออกค่าเดินทางให้หนึ่งหมื่นบาท
ต้นสังกัดก็ใช้วิธีหักเงินเดือนจับปลั๊ก
ส่งให้คุณพิมเป็นค่าเลี้ยงดูตามที่ตกลงสามพันบาททุกเดือนเหมือนกัน
แต่มันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ

เดือนไม่ได้ให้ต้นสังกัดบอกก็ยอมรับ

เงินเดือนจากปลั๊กมันไม่เหลือให้หักเพราะต้องไปใช้หนี้ธนาคาร
หนี้เงินกู้ของหน่วยที่กู้มาใช้ระหว่างที่อยู่ด้วยกันกับคุณพิมเนี่ย
ทีนี้คุณพิมก็ร้องเรียนมาที่หน่วยเป็นครั้งที่สองเพราะว่าจ่าปลั๊กทำผิดข้อตกลง
หน่วยก็สอบสวนแล้วแล้วก็สั่งลงโทษจำขังเป็นครั้งที่สองด้วย
คราวนี้ทำบันทึกข้อตกลงใหม่เพิ่มเติมอีกมีสาระสำคัญแค่สองข้อสั้น
จาปลั๊กต้องจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูห้าแสนบาทคุณพิมจะยอมหย่าให้
หรือถ้าผิดข้อสัญญาตกลงจาปลั๊กต้องลาออกจากราชการ
ล่าสุด ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์จับปลั๊กยื่นใบลาออกต่อผู้บังคับบัญชาเลยค่ะ ตอบสั้นๆ ไม่มีเงิน

จึงจะยอมอย่าขาดให้ปัจจุบันนะครับจ่าปั๊กได้ทำเรื่องในการลาออกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แต่อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการเป็นหนึ่งเป็นความรับผิดชอบ
สองก็คือ ทางจ่าปั๊กรู้สึกว่า เขาสร้างความเสื่อมเสียให้กับหน่วยงานของกองทัพบกนะครับ
ก็เป็นแสดงความรับผิดชอบของเขาด้วย อีกอย่างหนึ่งก็เป็นความรับผิดชอบของ ตามข้อตกลงสัญญาที่ทำไว้ในครั้งที่สอง
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถหาเงินห้าแสนมาให้ได้
ส่วนคุณพิมเองเนี่ยก็ยืนยันกับทีมข่าวเรานะคะว่าต้นสังกัดจาปลั๊กไม่เคยโอนเงินครบตามที่ตกลงเอาไว้เลย
บางเดือนกว่าสองพันบาทบางเดือนไม่ให้เลยด้วยซ้ำ
ครับ จนเพิ่งมาเป็นข่าวเนี่ยถึงยอมให้มาอืม
บอกว่าสงสัยถ้าไม่ได้มาเป็นข่าวไม่ได้ออกสื่อ
คงจะไม่ได้เงินเลยละมั้งส่วนประเด็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้
เรียกเงินห้าแสนแลกกับการหย่าคุณพิมก็ยอมรับว่าเรียกจริง
แต่เขาไม่มีให้ก็ถือว่าไม่ได้ตกลงตามข้อสัญญาเธอก็เลยไม่ได้หย่าให้
เพราะเธอเดือดร้อนจริงต้องเลี้ยงดูลูกถึงสองคนค่ะ
คือเรามีทะเบียนสมรสอะทำไมต้องออกมาจัดการด้วยไม่เข้าใจเหมือนกัน
ค่ะเราคือสิทธิ์ของเราเขาก็ต้องดูแลบุตรอยู่แล้วใช่ไหมคะ
รับผิดชอบร่วมกันตอนนี้อยากฝากอะไรถึงฝ่ายชายไหม
มันเจ็บช้ำน้ำใจมันเจ็บมาทุกอย่างคือเราอยู่ตรงนั้น
เราเจอมาทุกอย่างจนสาหัสแล้วนอนกอดลูกร้องไห้
จนแบบอยู่กันสองคนแม่ลูกอะมันเลยอะไรที่จะฝากถึงเขา
แล้วนอกจากแบบว่าให้เราทนายคือจัดการแบบฟ้องหย่าไปเลย
แล้วก็อย่างที่นี่แหละค่ะที่เห็นภาพอยู่นี้นะคะ
เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปที่บ้านคุณธัญญาธัญเรศเองตระกูลเลย
เพราะวันนี้เธอเปิดบ้านต้อนรับทั้งคุณพิมแล้วก็คุณจอยด้วยนะคะ
ก็เป็นการไลฟ์ผ่านเพจในการพูดคุยให้กำลังใจ
เปลี่ยนประสบการณ์ของเหล่าภรรยาหลวงแต่ละคนที่เจอกันมานี่แหละ
จะได้เป็นแนวทางให้กับผู้หญิงที่ต้องเจออะไรแบบนี้
ว่าจะรับมือและแก้ปัญหายังไงในอนาคต นี่มีเพจเรียบร้อยแล้วค่ะ เพจเมียยืนหนึ่งนะคะ และมีช่อง YouTube ธัญญาเองตระกูล ซึ่งเราก็คิดแล้วล่ะว่าเราควร
ต้องเดินสายนี้แหละเพราะว่า เรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกของแต่ละคนที่เจอมาแล้วเราเข้าใจความรู้สึกเราไม่ได้จะปราบเมียน้อยแต่แค่ว่าเราเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้หญิงที่ที่อาจจะโดนทำร้ายมา
ทำร้ายจิตใจในรูปแบบต่าง
ว่าสุดท้ายเนี่ยฝ่ายชายก็มีครอบครัวอยู่แล้ว
อะไรแบบนี้มันก็มีเหมือนกันหลายรูปแบบ

เราก็อยากที่จะเอาเรื่องราวของแต่ละคนมาเป็นอุทาหรณ์
ให้กับคุณผู้ชมที่ที่ชมรายการของเราด้วย นี่ค่ะ เปิดเพจแล้วเรียบร้อยนะคะ ในช่อง YouTube คุณธัญญาเอง วันนี้นอกจากคุณพิมพ์ก็นี่ค่ะ ทางซ้าย
มือที่เสื้อสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยคือคุณจอยนะคะวันนี้ก็สีหน้าดูดีขึ้นนะ

บอกว่าวันนี้เนี่ยมาหาคุณธัญญาก็ด้วยความชื่นชม

สำคัญที่สุดก็คือหัวอกเมียหลวงเหมือนกัน

สำหรับความคืบหน้าฝั่งของเธอเองเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เธอบอกว่าเธออยู่ได้เพราะลูกล้วนเลย
ลูกสาวสองคนให้กำลังใจแม่ตลอด
บอกว่าแม่จะทำยังไงตัดสินใจอะไร

แม่ตัดสินใจได้เลยลูกรับได้หมด
ส่วนหมู่เปล่าตอนนี้เธอบอกยังติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
สิบวันผ่านไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าหมู่เปล่าอยู่ที่ไหนอย่างไร
คุณจอยก็บอกว่าอยากให้ติดต่อมาคุยกัน
เคลียร์กันให้ชัดเจนไม่ใช่หายไปเลยแบบนี้
ถ้าเขาดูอยู่นะคะอยากจะให้เขาเข้ามา
เรื่องค่าเลี้ยงดูลูกเนอะเพราะว่าเงียบหายไปเกือบอาทิตย์แล้ว
ลูกก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ต้องมาคุยกันว่าจะเอายังไงต่อไปจะร่วมกัน
ไม่หย่าด้วยสิทธิของลูกเนอะยังยังคงไว้ก่อนเรื่องของสามีภรรยาจะกลับมาดีกันไหมเราก็ไม่ได้สนใจแล้ว

ตอนนี้สภาพจิตใจก็ดีขึ้นดีขึ้นเนอะ เอ่อ

ของพ่อก็รู้สึกดีขึ้นตามลำดับนะครับ
เพราะหนึ่งเรารู้ว่าเขายังอยู่
แล้วก็ ทางทางลูกสะพ้ายแล้วก็ทาง แม่เขาก็รู้สึกดีขึ้น
ก็เลยพลอยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นด้วยครับ
ก็ถ้าฟังจากที่คุณพ่อบอกก็คือ
เปล่าเนี่ยครบกำหนดวันลาแล้วก็น่าจะมาทำงานแล้ว
เราก็ไปสพเมืองชัยนาธเลยค่ะ
ติดต่อสอบถามเลยว่าหมูเปล่ามาทำงานหรือยัง
เขาก็บอกว่าจริงก็ครบกำหนดวันลาแล้ว

แต่ว่าถูกให้ไปปฏิบัติหน้าที่สายตรวจแทนนะคะ
อยู่ในตำแหน่งเดิมแต่ให้ไปปฏิบัติหน้าที่สายตรวจแทน
เลี่ยงการพบปะผู้คน
ไปตรวจสอบดูที่แฟลต์ตำรวจสพเมืองชัยนาธ

ตั้งแต่ถามมาเขาบอกยังไม่มีใครเจอหมู่เปล่าเลย
แต่ว่าหลายคนก็ไม่ค่อยกล้าให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์เท่าไหร่

เพราะหายเงียบไปเลยตามตัวไม่ได้เลยจริง
ก็ลุ้นนะคะว่าวันจันทร์จะเจอไหมครับ
ก็ขอให้แต่ละครอบครัวมีเรื่องราวที่จบลงได้ด้วยดีนะฮะ
แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็คือเรื่องของผู้ที่ต้องคิดนะฮะ
ว่าเวลาเราเริ่มต้นเรื่องอะไรแล้วเนี่ยจุดจบมันจะเป็นยังไง